ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักจะพบคนถูกใจถูกชะตา
เป็นคู่บุญแบบรักแรกพบสารต่อสัมพันธ์ระยะยาวได้
คนมีคู่แล้วจะได้โชคจากคู่รัก
แต่อย่าคิดผิดศิลธรรมกับคนอ่อนวัยกว่าเดือดร้อนแน่นอน
สุขภาพระวังโรคทางเดินปัสสาวะหรือไตโรคทางเดินหายใจ
ติดเชื้ออาหารเป็นพิษไม่มีปัญหาอุบัติเหตุ
แต่ระวังลูกหลานบาดเจ็บจากของมีคม
การเงินหมุนเวียนได้คล่องจะได้เงินจากการขายตรง
ค่าในหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่
จะเสียเงินกับรถยนต์ยานพาหนะ
จะถูกเจ้าหนี้ทวงใกล้ชิดแต่ลูกหนี้หนีหายบ่ายเบียง
การงานอยู่ในช่วงสนุกสนานกับงานอย่างดี
การติดต่อเจรจาเข้ามาเยอะและสำเร็จได้โดยง่ายไม่เหนื่อยแรง
จะพบมิตรใหม่ที่ไม่ดีช่วงนี้แต่ได้เกื้อกูลกันไปในอนาคต
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์